จากกรณีกลุ่มวัยรุ่น สิบสอง คนนะคะรุมทำร้ายร่างกายช่างไฟฟ้า
ในพื้นที่จังหวัดกาลสินหลังจากที่เขาไปมีเรื่องกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองกาลสินเนี่ยนะคะหลังจากออกมาแล้วเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตามมาทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจเขาสามารถจับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้เรียบร้อย
ก็คือการขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแต่ว่าก็มีการปล่อยตัวออกไป
เป็นการปล่อยตัวแบบชั่วคราวทีนี้นะคะญาติตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งข้อกล่าวหาตอนนี้ข้อกล่าวหาก็คือ
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ญาติบอกว่าขอแรงกว่านี้ได้ไหมอยากให้ได้แรงกว่านี้
ขอเป็นพยายามฆ่าได้ไหมเพราะเขาบอกเขาดูคลิปแล้วเนี่ย
ทุกคนประสงค์ที่จะตีเข้าบริเวณศีรษะ
ซึ่งจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญทำให้ตายได้
เขาบอกแบบนี้นะคะซึ่งหลังจากที่ตำรวจกาลสินจับกลุ่มตัว
วัยรุ่น สิบสอง คนในจำนวนนี้เป็นเยาวชนตั้ง แปด คนนะคะ
ทั้งสิบสองคนนี้ก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกาย
ตามที่เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปทำร้ายร่างกาย
จักรพงศ์สมวิไลช่างไฟฟ้า
รวมถึงเพื่อนอีกสี่คนก็ถูกลุกหลงไปด้วย
ขณะไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ซึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนายจักรพงศ์
พันธุ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรร
ผู้กำกับการสพเมืองกาลสินระบุว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจออกไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก่อนจะได้รับการติดต่อขอเข้ามอบตัว
เนื่องจากได้ดูคลิปวิดีโอที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุสิบสองคนจำนวนนี้
มีผู้ที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปมี สี่ คนด้วยกัน
ตำรวจหลังจากเข้ามอบตัวแล้วก็ต้องปล่อยตัวชั่วคราวออกไปนะคะ

อกจากนั้นเป็นเยาวชน
ซึ่งทางตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาและส่งตัวเข้าสู่สถานพินิษฐ์
จากนี้จะทำการสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพ

ตอนนี้รักษาอยู่โรงพยาบาลกาลสินนะคะ

ซึ่งพนักงานสอบสวนจะสอบสวนอีกครั้งหลังจากที่อาการดีขึ้นค่ะ
ขณะที่นายเชิดชัยเฉิดจินดาอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
อาจารย์คนนี้นะคะเป็นอาจารย์ของนายจักรพงศ์คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้เป็นห่วงกระบวนการยุติธรรมจังเลยนะคะ

อาจารย์นี้ระบุว่าต้องการให้พนักงานสอบสวนสพเมืองกาลสินทบทวน

อย่างที่บอกไปนะคะข้อหาตอนนี้ที่ถูกตั้งไว้ก็คือ
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยากจะให้เปลี่ยนเป็นพยายามฆ่าได้ไหม
เพราะญาติญาติและพ่อแม่ของนายจักรพงศ์ผู้บาดเจ็บเนี่ย

ข้อหาที่ตั้งมาขัดกับพฤติกรรมและข้อเท็จจริงที่มันปรากฏอยู่ในคลิป
ซึ่งนับว่าโชคดีมากนะคะที่นายจักรพงศ์ไม่เสียชีวิต
เพราะนายจักรพงศ์คือช่วงนั้นมีสติ
ใช้มือปิดบังบริเวณศีรษะไว้
แต่จากคลิปเขาบอกว่าสังเกตเห็นว่าไม้ต่างๆที่ระดมเข้ามาที่นายจักรพงศ์ส่วนมากพุ่งมาที่บริเวณศีรษะนะคะ
โดยเมื่อวานนี้พ่อแม่ของผู้เสียหายค่ะ
ต้องการให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเป็นร่วมกันพยายามฆ่า
ซึ่งถูกพนักงานสอบสวนปฏิเสธ
พ่อแม่ก็เลยยิ่งไม่แน่ใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
ก็สงสารลูกนะดูคลิปแล้วเนี่ยนะคะ
ขณะที่เพื่อนของหนุ่มช่างไฟฟ้าและเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือได้รับลูกหลง
บอกว่าตอนนี้ก็ยังกลัวกับเหตุการณ์นะ

จุดเริ่มต้นอยู่ที่สถานบันเทิง
ต้องการให้ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสถานบันเทิงว่าใครกันแน่เป็นคนหาเรื่องก่อน
และต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมค่ะ